ไปดูต่อกันที่ไม้กับซาร่ากันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้กว่าแปดชั่วโมงเลยนะคะที่ได้ขึ้นศาล
แล้วก็ไปไก่เกลี่ยในเรื่องของการที่
หลังจากจบการไก่เกลี่ยในช่วงเย็นวานนี้
ทางไม้พี่รัฐพร้อมด้วยทนายเจมส์
ให้สัมภาษณ์กับพี่สื่อมวลชนนะฮะ
ทางทนายเจมส์เนี่ยเขาบอกว่าการไก่เกลี่ยครั้งนี้ยังไม่สิ้นสุดนะ
เนื่องจากว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยยื่นข้อเรียกร้องใหม่เพิ่มมาอีก
ก็เลยขอเวลาเพื่อไปศึกษารายละเอียดให้ถี่ถ้วนกันก่อน
แต่ว่าไอ้ทิศทางในคดีนี้ว่ามันจะจบยังไง

ส่วนทางไม้พี่รัฐเองก็บอกว่าคาดหวังว่าให้เรื่องนี้ให้มันจบเร็วสักทีค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันตามเดิมนะว่าพร้อมเซ็นรับรองบุตร
แต่ก็ต้องไกล่เกลี่ยกับซาร่าให้เรียบร้อยก่อนค่ะ
จริงเอาตรงผมไม่อยากตอบอะไรมากครับเพราะว่าคือผมไม่รู้นะว่าใครจะรู้สึกยังไง
แต่ว่าคือเอาตรงผมเบื่อกับเรื่องนี้แล้วไม่รู้ว่าสังคมเขาจะคิดยังไงตอนนี้
แต่คืออยากให้เรื่องนี้รีบจบ แค่แค่นั้นเลยครับที่ผมรู้สึกตอนนี้
ก็ได้คุยครับผมได้คุยผ่านนาฬิกา
เพราะว่าน้องจะต้องมาอยู่ในความปกครองของเราหรือมาอยู่กับเราเลย
ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ผมขอแค่ได้เจอลูกแบบ
ผมว่าน่าจะจบในรูปแบบที่ดีครับแต่พอดีมันมีเงื่อนไขอะไรบางอย่าง
ที่เราไม่ได้เตรียมตัวมาแล้วมันมาโผล่ในในรอบนี้เราก็เลยขอให้ไปศึกษารายละเอียดก่อน
แต่ว่าส่งทนายมาเป็นตัวแทนค่ะซึ่งทางด้านทนายเองก็ยังยืนยันตามเดิม
ข้อเรียกร้องที่นำมาคุยต่อหน้าศาลกันในวันนี้
ยังหนักแน่นแล้วก็หนักไปที่ผลประโยชน์ของเด็กเป็นหลักค่ะ
มันจะไม่มีข้อเสนอแบบเป็นข้อเสนอเป็นข้อหรอก
มันจะเหมือนกับว่าณวันนี้สถานะของลูกเป็นแบบไหน
แล้วเพื่อให้ลูกของเราแบบว่าประโยชน์สูงสุดของเด็ก เป็นยังไง
คือถ้าเราเอาเรื่องเก่าเรื่องอะไรมาพูดกันเนี่ยมันไม่จบไม่สิ้นครับ
ท่านก็พูดท่านผู้พิพากษาก็บอกอยู่ว่า ปัจจุบันเป็นยังไง
แล้วสองฝ่ายในเมื่อได้มาคุยกันแล้ว
จะตกลงการดูแลบุตรร่วมกันยังไงมากกว่า

ซึ่งศาลเองจะนัดไกล่เกลี่ยกันอีกครั้งทั้งคู่
ไม้พี่รัฐแล้วก็ซาร่าเป็นครั้งที่สามในวันที่สิบสองมกราคมปีหน้าค่ะ